ไปดูความคืบหน้าคดีนี้

ที่บ้านพักคนงานแถวปฐุมธานี

คือเขาหนีไปถึงจังหวัดพิจิตรอะ
พิจิตรนี่บ้านของเขานะฮะสุดท้ายวันนี้ให้ญาติเนี่ยพาไปมอบตัวที่สภ.สากเหล็กนะครับ
ส่วนนี้เป็นภาพตอนที่สพศากเหล็กคุมตัวช่างชายออกมา
เพื่อที่จะส่งต่อไปยังเจ้าของคดีที่ปฐุมธานี ช่างชายครับ
นายสมชายจาดมีวัยสี่สิบห้าปี ที่ใช้มีดอิโต้นะฮะฟันแล้วก็ทำร้ายนายประเสริฐพันเอกหรือว่าไก่
ที่เป็นลูกเขยนะอายุยี่สิบแปดปีจนเสียชีวิตที่บ้านพักคนงานที่เป็นร้านทำเฟอร์นิเจอร์
ที่ตำบลคลองควายอำเภอสามโคกปฐุมธานีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันที่แปดตุลาคม
หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปนะฮะสุดท้ายช่วงเที่ยงวันนี้มามอบตัวแล้วนะครับ
โดยน้าชายเนี่ยพามามอบตัวนะน้าชายประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่หมู่หกตะบนคลองทรายอำเภอสากเหล็ก
จังหวัดพิจิตร ในการขอเข้ามอบตัว หนีมาถึงบ้านเกิดของตัวเองที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
ท่านผู้ชมครับ หนีไปแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะ
น้าชายคือนายพายับทุกเจริญนะครับ ส่วนผู้ใหญ่บ้านคือผู้ใหญ่ชรินเมฆประดับ
ที่พาช่างชายเนี่ยมามอบตัวกับสพสากเหล็กนะฮะ นี่ฮะนี่เป็นภาพตอนที่มามอบตัวนะครับ
คือน้าเนี่ยบอกว่า ช่างชายเนี่ย เขาตัดสินใจมามอบตัวหลังจากหนีมาสองวันสองคืนเนี่ยนะฮะ
เพราะเมื่อคืนนี้ได้ดูข่าวตอนค่ำทางไทยรัฐทีวี ก็คือไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ
ซึ่งเมื่อวานเรามีสัมภาษณ์แม่ของช่างชายใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
แล้วคุณแม่บอกว่าฝากบอกทีมข่าวฝากผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีไปเลยถ้าลูกชายฟังอยู่มอบตัวซะเถอะ
นี่ฮะคุณแม่ ตอนนั้นเมื่อวานเรามาสัมภาษณ์ที่พิจิตรนี่แหละ ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
คือช่างชายเนี่ยดูอยู่นะครับแล้วก็ตัดสินใจว่า
โอ้โหเห็นแม่วิงวอนทั้งน้ำตาเนี่ยขอให้มอบตัวเลยสงสารแม่
แล้วพ่อก็ป่วยอยู่ด้วย ช่างชายเลยตัดสินใจ
กลับมาที่บ้านมาหาน้าแล้วให้น้าประสานผู้ใหญ่บ้าน
ให้พามามอบตัวที่สพศากเหล็กนะฮะ
แล้วประกอบกับถูกชุดสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่กดดันติดตามตัวแบบทุกคนทุกแห่ง ค่ะ
คือถึงขั้นที่ว่าต้องแฝงตัวต้องปลอมตัวเลยนะ
หนีไปกบดานนอนอยู่ในป่าเลยนะฮะ ตามป่าตามข้างทางนะครับ
แล้วก็คงจะใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละมั้งนะคงจะดูข่าวสารอะไรของตัวเองด้วย
คืนนี้ได้ยินแม่ที่พูดผ่านไทยรัฐนิวโชว์พอดี
ตัดสินใจออกมาจากการหลบซ่อนตัว มาหาน้าชายนะ
แล้วก็ให้พามามอบตัวนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าช่างชายเนี่ย คือพอมามอบตัวเนี่ยปฏิเสธข้อหานะฮะ
นี่ฮะ ใส่แมสสีขาวคนนี้เนี่ยฮะช่างชายเนี่ยนะครับ
คือปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาบอกขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ข้อหาก็คงเป็นเรื่องของการฆ่าคนตายอะไรพวกนี้นี่แหละนะฮะ
เขาปฏิเสธนะครับ ส่วนจะไปให้การในชั้นศาล
ปฏิเสธจะอ้างว่าแบบไหนอะไรยังไงถึงไปทำร้ายเขาจนตาย
ก็คงต้องว่ากันตามขั้นตอนต่อไป
ตอนนี้ทางสพศากเหล็กจังหวัดพิจิตรก็ส่งมาที่ปฐุมธานีแล้วนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
ตำรวจที่ปฐุมธานีเข้ามารับตัวที่สากเหล็กเลยนะฮะ
น้าชายของช่างชายนะครับก็คือนายพายับ
น้าพายับเนี่ยบอกว่า นี่ฮะนี่น้าที่พาหลานมามอบตัวนะครับ
บอกว่าหลานชายเนี่ยบอกว่าตอนที่หนีอยู่ดูข่าวทางไทยรัฐทีวีเมื่อคืนนี้

เห็นแม่เนี่ยวิงวอนทั้งน้ำตาให้ออกมามอบตัว
ก็เลยสงสารแม่ เลยตัดสินใจออกมามอบตัว
น้าบอกว่าเขามาหาผมมาถึงเนี่ยมากราบผม
แล้วบอกให้ผมเนี่ยพาไปหาพ่อกับแม่หน่อย
เขาบอกเขาอยากกราบพ่อกับแม่ก่อนเข้าคุก
แล้วบอกด้วยว่าตอนที่หลบหนีอยู่ลำบากมาก
ต้องไปกินไปนอนในป่านะต้องปลอมตัวพรางตัว
เครียดไปหมดสุดท้ายเลยออกมามอบตัว
ตอนที่เจอเนี่ยน้าชายบอกโอ้โหช่างชายนี่แบบสภาพนี่แบบอิดโรยมาก
มอมแมมไปหมดอยู่ในป่ามาหลายวัน
จากนั้นก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาพามามอบตัวที่โรงพัก
หลานดูข่าวไทยรัฐทีวี ก็เลยก็อยากจะมามอบตัว
ขึ้นรถมอไซค์จ้างเข้ามามั่งแล้วก็เดินเข้าป่ามั่งนอนกลางคืนตามป่ามั่งพอมาถึงนี้ก็ประมาณสัก ห้าโมงกว่าๆเลยก็เลยก็ประสานผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่มาเอา
มามามอบตัว แล้วก่อนมามอบตัวนี่ก็พาไปพบพ่อแม่ มามาพบมาพ่อแม่แล้ว เขามาหาผมก่อน
มาหาแล้วมายกมือไหว้มากราบแล้วก็
ขอให้น้าเนี่ยพามามอบตัวให้พาผู้ใหญ่
หาผู้ใหญ่ผมก็ประสานโทรไปหาผู้ใหญ่
ให้ผู้ใหญ่พามาที่นี่ มามามอบตัว

ไหนจะติดคุกก็ขอได้กราบตีนพ่อแม่สักครั้งนึง

แล้วก็เล่าว่าหลังจากที่เกิดเหตุเขาหนีมาเนี่ย

เขาตอนแรกก็ขึ้นรถโดยสารมาแล้วก็
แล้วก็ขึ้นมอไซค์รับจ้างเขามั่ง
จ้างเขามาส่งนอนป่ามั่ง
ก็มาก็เห็นเสื้อผ้าเลอะเลย
แล้วก็พากินข้าวกินปลา ครับไม่กินไม่กินไม่

นี่ฮะมาถึงน้าพายับเนี่ยห้าโมงกว่า

ตอนเช้าเนี่ยฮะแล้วไปมอบตัวก็เที่ยงกว่านะครับ
ผู้ใหญ่ชรินบอกว่าได้รับการประสาน
จากญาติของนายสมชายว่าให้พาเข้าไปมอบตัวหน่อย
ก็เลยพามามอบตัวที่โรงพักมาถึง
สพศากเหล็กพื้นที่แถวบ้านเนี่ยก็ประมาณเที่ยงเที่ยงพอดี
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำ
ตอนนั้นเนี่ยช่างชายเนี่ยเขาบอกกับผู้ใหญ่เขาบอกว่าเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าลูกเขยเขาเนี่ยก็คือนายประเสริฐหรือว่าในไก่ที่เสียชีวิตเนี่ย
ชอบทำร้ายร่างกายลูกสาวเขา แล้วก็ไปบีบคอลูกชายคนเล็กเขาด้วย
เขาก็เลยทนไม่ไหวก็พลั้งมือไปทำเพราะอารมณ์

ว่าหลานชายมา ต้องการจะมอบตัวจะเอาไงดีก็ปรึกษาผม
ผมก็เลยปรึกษาปประจำตำบลผม

เขาก็เล่ามาว่า ชอบทำร้ายร่างกาย
ลูกสาวเขาที่เป็นเมียนะ แล้วก็ลูกชายคนเล็กเขาด้วย
บีบคอตอนนี้คอก็ยังเป็นแผลอยู่บ้าง
ขณะที่ทางตำรวจนะครับทางพันธุ์ตำรวจโทสุชาติเรือนวง
รองภูมิกับการสืบสวนของสพศากเหล็กบอกว่า
ตอนนี้ก็มอบตัวคนร้ายให้กับทางเจ้าของคดี
ก็คือทางปฐุมธานีเนี่ยรับตัวไปดำเนินคดีต่อแล้ว
ส่วนการปฏิเสธก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะฮะ
ก็ต้องไปต่อสู้กันในขั้นตอนต่างกันต่อไป
ได้ไปสืบสวนหาข่าวและกดดัน
ญาติเขาว่าถ้าเราเจอเขาให้มอบตัว
อย่าหลบหนีเลยนะครับเพื่อต่อสู้
วันนี้ก็ทางได้รับความสารจากผู้ใหญ่บ้าน

นำผู้ต้องหามาประสานมามอบตัว
ผมก็ยินดีรับการมอบตัวครับ
ได้ประสานทางโรงพักสามโคกมารับตัวครับ
เขาเขาไม่พูดเขาบอกว่าขอให้การในชั้นศาล
สารของเราติดตามกันต่อกันแล้วกันนะครับ
เรื่องของช่างชายนายสมชายจาดมี ที่แทงลูกเขย
ก็คือนายประเสริฐพันเอกหรือว่าในไก่จนเสียชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีไปมอบตัวที่บ้านเกิดของเขา
ที่เขาหลบหนีไปสองวันเนี่ยที่สากเหล็กพิจิตร
ตอนนี้ตำรวจท้องที่ไปรับตัวจากพิจิตร
เพื่อเดินทางกลับมาดำเนินคดีที่ปฐุมธานีแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะคือตัวช่างชายบอกว่าก็ได้ติดตามข่าว

แล้วก็เห็นคุณแม่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้เห็นน้ำตาคุณแม่และคุณแม่บอกให้มอบตัว
ผ่านทางหน้าจอทีวีเนี่ยก็เลยตัดสินใจมอบตัว
แล้วตอนหนีคือหนีแบบโอ้โหต้องปลอมตัวต้องแฝงตัว
หลบหนีอยู่ในป่าทีเนี้ยค่ะนาริสบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ก็เลยไปดูจุดที่ช่างชายซ่อนตัว ช่วงระหว่างหลบหนีค่ะ

พอกลางคืนคุณผู้ชมดูภาพนะคะมันรกมากมืดมาก
เป็นอีกหนึ่งแรงกดดันที่ทำให้ช่างชายมอบตัวนะคะ
เพราะว่ามันอยู่ลำบากมาก อยู่แบบหลบหนีอะแฝงตัวอยู่ในป่าแบบนี้นะคะครับ
ส่วนมะม่วงค่ะที่คาดว่าช่างชายเนี่ยหนีไปกบดาน
อยู่ใกล้บ้านของแม่ช่างชายนั่นแหละค่ะครับมันมืดมันเงียบ
ส่วนมะม่วงรอบบ้านตรงนี้ก็เป็นที่ซ่อนคอยหลบคอยนอนอยู่นะคะ
ทีมข่าวก็เดินสำรวจเพื่อหาร่องรอยว่าช่างชายเนี่ย
หลบอยู่ตรงไหนยังไงทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้บ้างไหม
แต่สวนมะม่วงรอบบ้านของแม่ช่างชายเนี่ยพื้นที่มันกว้างมากคุณผู้ชม
หลายสิบไร่แล้วไม่ค่อยมีชาวบ้านแวะเข้ามาทำสวนสักเท่าไหร่
เรียกได้ว่าแทบไม่มีใครเข้ามาเลยดีกว่าเพราะว่าไม่ใช่ช่วงฤดูเก็บมะม่วง
ดังนั้นด้วยความที่พื้นที่มันกว้างใหญ่มากนาริสกับทีมข่าวของเราก็ไม่รู้หรอก
ช่างชายไปซ่อนอยู่ตรงไหนจุดไหนต้นมะม่วงต้นไหนนึกออกมา
มันก็เห็นร่องรอยการหลบซ่อนตัวเนี่ยยากค่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาหัวซุกหัวสุนเลยล่ะ
เขาบอกลำบากจริงเลยตัดสินใจมอบตัวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ
แล้วนาริสเองก็ไปที่บ้านแม่ของช่างชายก็อยู่กลางสวนมะม่วงตรงนี้แหละ ครับ
พ่อกับแม่ดูข่าวไทยรัฐทีวีอยู่พอดีค่ะดูเราสองคนไทยรัฐนิวส์โชว์ แม่ ใช่ค่ะเมื่อสักครู่เลยตอนที่เราสองคนเล่าข่าวช่างชายว่ามอบตัว เมื่อกี้ ฮะ
ก็ตำรวจควบคุมตัวไปเนี่ยคุณแม่นั่งดูอยู่แม่บอกว่าดีใจที่ลูกชายมอบตัวแม่ติดตามข่าวตลอดนะคะ
ก่อนที่ลูกชายจะถูกนำตัวกลับไปตำรวจพาลูกชายมาหาที่บ้าน
มากราบเท้าแม่ค่ะตามที่ช่างชายผู้ต้องหาบอกเอาไว้ว่า
อยากจะกราบเท้าพ่อแม่ก่อนจะติดคุกได้มากราบจริงนะคะ
มากราบเท้าแม่แล้วก็บอกแม่ว่าผมทำผิดผมต้องป้องกันตัว
ไม่อย่างนั้นเขาก็ทำผม แล้วก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายแม่ก็เลยอยากจะให้ลูกก็สู้คดีต่อค่ะ
แม่ก็บอกให้ลูกชายมอบตัวใช่ไหมครับ ตอนนั้น อยู่ยังไงเอ่ย
ดูข่าวก็ไม่รู้แล้วรู้จนวันที่สองแล้ว

คนที่ใส่หมวกเสื้อลายลายอะ อ๋อ

แต่รู้ว่าอยู่ในพื้นที่บ้างไหมเอ่ย

รู้เขาเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน

เขาบอกว่าเขาดูข่าวแม่แล้วเลยยอมมอบตัวนะ

บอกจะผิดจะถูกอะไรก็มามอบตัวซะลูก
ลูกเต้าเรายังมีอีกภาระทั้งหลังเยอะถึงจะ

ที่บ้านก็มีคุณแม่กับคุณพ่อนะคะก็อายุเยอะทั้งคู่แล้วนะคะ
คุณพ่อเองก็ป่วย
แต่ส่วนใหญ่คุณแม่ก็จะเป็นคนคุยแล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าว
ตั้งแต่เมื่อวานคุณแม่ก็ขอเป็นคนคุยเองก็แล้วกัน
เพราะว่าคุณพ่อไม่ค่อยสบายแบบนี้ค่ะ
ถือว่าคุณแม่นี่เป็นผู้ที่ให้สติลูกชายเลยนะฮะ

คือไม่รู้ว่ายังไงต้องมอบตัวก่อนอะ
ผิดถูกก็มอบตัวแล้วก็สู้คดีกันไปว่ากันไปตามขั้นตอน
คือที่ตำรวจบอกเนี่ยช่างชายที่มามอบตัววันนี้เนี่ย

เขาก็คงจะพูดในมุมของเขาว่าเขาทำไปเพราะ
มันเหลืออดมันอดกลั้นไม่ไหวแล้วจริง

เขาอ้างว่าผู้ตายเนี่ยทำร้ายลูกสาวเขานะ
ผู้ตายที่เป็นลูกเขยเนี่ยทำร้ายเมีย
แล้วก็มาบีบคอลูกชายคนเล็กเขาอีก
เขาก็เลยอดกลั้นไม่ไหวอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ

หลังจากที่วันนี้ช่างชายเนี่ย
ซึ่งหนีหัวซุกหัวสุนไปจนถึงบ้านเกิดที่พิจิตรเนี่ย

พอมีข่าวว่าเข้ามอบตัวแล้วนะครับ
วันนี้คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ซึ่งตามคดีนี้มาตั้งแต่แรกเลยนะฮะ
วันนี้ไปหาเมียกับลูก
แล้วก็ญาติยาดของช่างชายที่บ้านพัก
ในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม

ช่างชายวันที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
ขับรถกระบะขนข้าวขนของ

แล้วกลับมาทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งหลาน

แล้วตัวเองก็ขี่จักรยานยนต์หนีไป

จนหนีแบบด้วยหลายวิธีอะ
สุดท้ายเนี่ยมาถึงจังหวัดพิจิตรนะฮะ

พอวันนี้มีข่าวว่ามอบตัวเนี่ย

บอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์นะครับ
บอกว่าดีใจมากที่สามีมอบตัวแล้ว

แล้วตามภาพจากกล้องวงจรปิด

เธอเข้าไปกราบเท้านายธรรมนูลน้องเขยเจ้าของ
ร้านเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านพักคนงานตรงนี้ฮะท่านผู้ชม
ครับที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
ตรงนี้คือเขาแทงลูกเขยไปแล้วนะฮะ ในจุดที่เป็นด้าน
ในแล้วด้านนอกเนี่ยวิ่งมาเนี่ยพยายามกราบเท้าน้องเขยของเจ้าของร้านที่เขาพยายามโทรศัพท์
จะแจ้งกู้ภัยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือคนที่ถูกแทง
ตรงนี้เนี่ยภรรยาของช่างชายบอกว่าสามีเนี่ยกราบเพราะสำนึกผิด
และตอนนี้เธอก็ขอฝากแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวผู้ตายด้วย
อยากจะไปขออโหสิกรรมแต่ไม่รู้ว่าทางนั้นจะรับคำขอโทษหรือไม่ เช้าวันนี้ค่ะ ค่ะ นี่คือล่าสุดเลยความ เคลื่อนไหวแม่พูดว่าอะไรบ้างนะคะ แม่ก็บอกว่าสมชาย อะไรนะโทรมาบอก แต่ไม่รู้โทรมาบอกใคร
เห็นแม่ว่าสมชายอยากมอบตัว แต่อยากเห็นหน้าลูกหน้าเมีย ให้ลูกเมียไปหา ให้ไปหาที่พิจิตรที่บ้านแม่เขาเขาไม่ไหวแล้วเขาบอกเขาไม่ไหวแล้ว
คือความกดดันหนีไม่ไหวความกดดันอะไรประมาณนี้
แม่บอกเขาร้องไห้ ดีใจ
อยากเขามอบตัวอยากให้เขากลับมา อย่างปลอดภัย
คือเท่าที่เขาที่พี่บอกว่าสามีพี่
ติดต่อผ่านแม่มาว่าไม่ไหวแล้ว

เขาก็ไม่ได้อยากทำนะแต่ว่าไม่อยากทำเจ้าไก่
คือว่าบอกกับธรรมนูลว่า
ถ้าผมไม่ทำเขาเขาก็ต้องทำผม
พี่บีบคอเขาบีบคอลูกผมพี่เห็นไหม

แล้วตอนที่ก้มกราบไหว้ล่ะเขาคิดยังไงสามีเราคะ
ขอโทษที่ผมทำอะไรรุนแรงเกินไป

อะไรที่แบบผิดพลาดแล้วเราเริ่มใหม่ได้
พ่อก็เลยบอกว่า มันก็ยาก
ครับ สะเทือนใจมาก
สะเทือนใจครับผมเป็นลูกตกใจอยู่ครับ
เพราะไม่คิดว่าจะเกิดกับครอบครัวตัวเองครับ
เขาร้องไห้แบบหนักเลยค่ะ หนัก
หนักครับเหมือนแบบ ก็สติ

ไม่อยู่เลยครับ
ขณะที่ภรรยาของในไก่ผู้ตายนะฮะ
ซึ่งก็คือลูกสาวของช่างชายผู้ต้องหา
เธอบอกว่าโล่งใจมากที่พ่อมอบตัว

อยากไปถามเหมือนกันว่าตอนที่หนีไปหลายวันเนี่ย

อีกมุมนึงเนี่ยเธอบอกเธอก็อยากไปร่วมงานศพของสามี
ซึ่งวันนี้เขาเพิ่งไปรับศพจะจัดงานศพวันแรก
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาจะให้ไปหรือเปล่า
แต่ก็อยากฝากไปถึงครอบครัวสามีว่า
ขอให้คลายความกังวลใจ
เพราะตอนนี้พ่อของเธอมามอบตัวแล้ว
แล้วเธอก็ต้องขอโทษไปยังร้านเฟอร์นิเจอร์จุดเกิดเหตุด้วย
ที่ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้น ดีขึ้นพี่ โล่งใจไปอีกหน่อย ใจก็อยากไปแต่ดูในข่าวเห็นเขาว่าไม่ให้ไป อยากไป บอกอยาก บอกอะไรกับทางครอบครัวคนตายไหมหลังจากวันนี้พ่อเราเนี่ย เข้ามอบตัวแล้ว ก็อยากบอกให้เขารู้ว่าพ่อเข้ามอบตัวแล้วเขาจะได้ไม่ เป็นกังวลอะไรอย่างนี้
ถ้าช่วยประกันตัวคงไม่ได้เพราะไม่มีเงินกันเลย
มันก็ต้องติดอยู่แล้วพี่เพราะงานอะไรก็ไม่ได้ทำ

ไม่อยากให้เกิดมันทำไงได้พี่

คือวันนี้ที่เราไปคุยด้วยเนี่ย
ภรรยาของช่างชายนะฮะก็คือนางเสมียน
เขานำพระเครื่องนะนำเหรียญพระนำตะกรุด
มีของป้องกันสิ่งมีคมต่างของช่างชายออกมาให้ดูด้วย
เขาบอกเนี่ยช่างชายสะสมเอาไว้นะครับ
พระเครื่องเหรียญพระนี่เป็นร้อยองค์นะฮะ
เพราะว่าเขาชอบสะสมวัตถุมงคลนะ
คือนางเสมียนบอกว่าก็ ตอนนี้ได้เอาตะกรุดกับพระเครื่อง
ที่ช่างชายเขาชอบมากเนี่ยเอามาแขวนคอไว้ก่อนนะ
เสมือนตัวแทนสามีที่ตอนนี้สามีต้องไปถูกดำเนินคดีไปอยู่ในเรือนจำ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูมีหลายมุมนะคะ
ก็จะมีกล้องวงจรปิดบนถนนบางปะอิน
ช่วงก่อนถึงปากซอยทางเข้าบ้านพี่สาวของช่างชายผู้ต้องหา
เนี่ยค่ะ จะเห็นรถกระบะเห็นไหมคะรถกระบะคันนี้
ครับ ทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือแปดห้าแปดเก้าราชบุรีเป็นรถของผู้ต้องหานั่นแหละ
ก็ขับมุ่งหน้าไปบ้านพี่สาวเปิดไฟหน้ารถแต่ไม่ได้ปิดกระจกฝั่งคนขับ
แล้วก็เห็นว่ามีภรรยานั่งอยู่ด้านข้าง ห่างจากปากซอยประมาณสักแปดร้อยเมตรเนี่ยนะคะ
ไล่เรียงไป ก็กล้องที่ติดอยู่ที่บ้านของพี่สาวก็มีนะคะ
คือกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่บ้านของพี่สาวช่างชายเนี่ยครับค่ะเนี่ยค่ะ
ก็บันทึกภาพเอาไว้ แปด ตุลาคม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีรถกระบะของช่างชายผู้ต้องหาเห็นไหมคะ
ก็ขับโดยลูกชาย ขับออกจากบ้านช้านะ
แล้วก็มีการสวมทะเบียนปลอมที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อวานนะคะ
ว่าตำรวจมีการตรวจสอบเรื่องของทะเบียนรถสวมทะเบียนปลอม
ขับออกจากบ้านไปหน้าปากซอยบ้านมุ่งหน้าไปหมู่บ้านเอื้ออาทร
แล้วก็เอารถไปจอดที่ลานจอดรถของหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะนี่ค่ะ
ลูกชายเป็นคนขับ ส่วนอีกคลิปหนึ่งก็เป็นเหตุการณ์ตอนที่นายธรรมนูล
น้องเขยของเจ้าของร้านเดินถือโทรศัพท์ออกมาหน้าร้านภาพนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นไปตั้งแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวเราย้ำให้ดูกันอีกทีนึงครับภรรยาของผู้เสียชีวิตอุ้มลูกสาวหนึ่งขวบวิ่งออกมา
แล้วมีลูกชายคนเล็กของผู้ต้องหาด้วย นี่นายธรรมนูญตามลูกศรสีเหลืองแล้วนี่ค่ะ
เห็นไหมคะภรรยาของผู้เสียชีวิตอุ้มลูกสาวหนึ่งขวบ แล้วก็ลูกชายคนเล็กของช่างชายผู้ต้องหา ครับ อ่า
คือภรรยาเนี่ยเขาถือมีดของกลางออกมาด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเขาไปแย่งมาจากผู้ต้องหาไปแย่งมาจากมือเลย
ถือมีดออกมาด้วย นี่ ตอนนี้คือเกิดเหตุไปแล้วแทงกันอยู่ข้างในไปเรียบร้อยแล้ว
คือในภาพนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวจะเห็นตัวผู้ต้องหาเองเนี่ย ไม่ใส่เสื้อนี่นะคะ ครับ
วิ่งออกมาที่หน้าร้านมาหาครอบครัวมาแล้วมาแล้ว ไม่ใส่เสื้อ
แล้วก็ไปแย่งโทรศัพท์มือถือของนายธรรมนูล อืม
น้องเขยเจ้าของร้านเห็นไหมจังหวะนี้นี่นี่ แย่งมือถือ พยายาม
แล้วก็ผลักกันไปผลักกันมา ภรรยาของผู้ต้องหาพยายามจะห้าม ครับ
ผู้ต้องหาก็กอดเอวนายธรรมนูลแล้วก็นั่งลงไปกับพื้น
จับแขนแล้วก็เนี่ยกอดเอวแบบนี้แล้วก็ซุดลงไปนั่งกับพื้น
เหมือนกับกำลังจะก้มกราบอะค่ะ แล้วทั้งหมด ก็เดินกลับไปที่ด้านหลังของร้าน ครับ
นี่คือภาพหลังเกิดเหตุนะคะ วงจรปิดอีกมุมหนึ่งเป็นภาพ
ผู้ต้องหาพยายามจะคุยกับนายธรรมนูล ภาพนี้ คือเหมือนกับว่าพยายามจะคุยกับนายธรรมนูลว่า
อย่าแจ้งความ ไม่ให้ไปแจ้งความแล้วก็กอดในธรรมนูลเอาไว้เลยอะ อืม
ไม่อยากให้นายธรรมนูลไปแจ้งความ แต่นายธรรมนูลที่เป็นน้องเขยของเจ้าของร้าน
เขาบอกว่า ก็ผู้ต้องหาก็คือช่างชายเนี่ยเข้าใจว่านายธรรมนูลจะแจ้งตำรวจ
อืม ก็เลยมาขวางซึ่งจริงจริงแล้วเขาไม่ได้จะแจ้งตำรวจ ครับ
เขาจะเรียกรถพยาบาลให้มาช่วยลูกเขยที่เป็นคนเจ็บอะค่ะ
ตั้งใจจะเรียกรถพยาบาลให้มาช่วยคนเจ็บมากกว่าไม่ได้จะโทรแจ้งตำรวจ
คือตอนนั้นอันดับหนึ่งในใจคือเขาจะแจ้งให้มารับคนเจ็บก่อน เจ็บก่อน
เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกเขาโทรไปหารถพยาบาลครับ
แล้วก็มีมุมที่เป็นภาพชุลมุนนะคะหลังเกิดเหตุนะคะ
คนในครอบครัวของผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็วิ่งเนี่ย เด็กอะไรก็อยู่กันเต็มเลย
ตรงนี้เป็นลานด้านหน้าที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะก็จะมีเสียงร้องเสียงกรีดร้อง
ท่าทางทุกคนคือตกใจกลัวเนี่ยมีเด็ก นี่นะคะ เดินกันมาแบบนี้ ครับ
แล้วก็จะมีวงจรปิด ประตูรั้วหน้าร้าน เห็นรถกระบะของผู้ต้องหา
หลังเกิดเหตุขับออกไปภาพนี้นะคะ
แล้วก็เลี้ยวขวาไปแบบนี้ค่ะนี่คือไล่เรียง
สิ่งที่มันเป็นหลักฐานที่เกี่ยวเนื่องกับคดีนี้นะคะ
ก็คือเป็นภาพในช่วงเวลาหลังเกิดเหตุนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นรถกระบะ
ผ่านตามถนนตามจุดต่างใช่ไหมฮะไม่รวมกับภาพแรก
ที่เราเห็นกล้องวงจรปิดด้านในจุดเกิดเหตุเลยนะฮะ
ซึ่งหลายคนบอกว่าคือเห็นแล้วก็โอ้โหโดยเฉพาะคุณพ่อของผู้ตายเนี่ย
เขาบอกเขาทนดูไม่ได้ค่ะคือดูไม่ดูไม่จบนะฮะ
พ่อของผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาต้องหยุดเลยนะฮะ
แต่ญาติพี่น้องของคนตายเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห เห็นแล้วเนี่ย
มันโหดเยี่ยมเหลือเกินค่ะเพราะว่าไล่แทงไล่ฟัน
ไล่ทำร้ายจนแบบ โอ้โหไม่ยั้งเลยอะ แต่ฝั่งช่างชายเขาอ้างว่า
เขาไม่ไหวเขาทนไม่ไหวเพราะว่าผู้ตายเนี่ยลูกเขยเขาเนี่ย
ไปบีบคอลูกชายคนเล็กเขาก่อน นี่ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นภาพ
ที่ว่าเขาวิ่งออกไปด้านหน้ากันใช่ไหมแล้วน้องเขยของเจ้าของร้านก็พยายามจะโทรแจ้ง
กู้ภัยให้มาช่วยคนเจ็บแต่ไม่ทันนะครับ ท่านผู้ชมครับ
ลูกเขยของช่างชายผู้ต้องหาเนี่ย
นี่มาติดต่อทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ที่คลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
เพื่อขอรับศพลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่ตอนที่เข็นศพออกมาซ้ายมือนี่คือผู้ตายนะครับ
พอเข็นศพนายประเสริฐออกมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นี่ร้องไห้

ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ชื่อเหมือนฟังฝั่งของพ่อตาของเขาเลยนะฮะของผู้ตายเนี่ยนะฮะ
พ่อของนายประเสริฐบอกว่าดูคลิปตอนเกิดเหตุไม่ได้จริงนะครับ
แล้วฝากบอกไปยังฝั่งนั้นเลยนะฝั่งของช่างชายผู้ต้องหาเนี่ย
ไม่ต้องมางานศพลูกชายเขาเลยนะโดยเฉพาะตัวช่างชายเนี่ย ค่ะ
แต่ถ้าลูกสะพ้าย กับหลานอยากจะมางานศพของลูกชายเขา
เขาก็ไม่ว่าอะไรนะเพราะถือว่าเป็นหลาน ถือว่าเป็นเมียของลูกชาย
ส่วนที่อีกฝั่งหนึ่งอ้างว่าทำไปเพราะโมโห
ที่ลูกชายเขาไปบีบคอลูกชายคนเล็กของช่างชายวัยห้าขวบ
พ่อของนายประเสริฐบอกไม่เชื่อนะฮะ บอกไม่เชื่อเลยนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในที่เกิดเหตุเนี่ย
มันมีลูกชายเขาคนเดียวที่เหลือเนี่ยเป็นครอบครัวฝั่งของผู้ต้องหาหมดเลย
แล้วตอนนี้ลูกเขาตายไปแล้วพูดอะไรไม่ได้
ส่วนศพของลูกชายจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่วัดจำปา
ตำบลสนามคลีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี

ใช่ค่ะก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการดำเนินคดีนะคะ
เบื้องต้นช่างชายก็ปฏิเสธทุกข้อหาอ้างว่าเป็นการป้องกันตัว